วันนี้คณะกรรมการกรกตได้ประกาศจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
จากการคำนวณของแต่ละพักการเมืองใหม่นะครับ
หลังจากที่สารดีกาเพิกถอนสิทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์
ทำให้พักประชาธิปัตย์มีสอสอลดลงหนึ่งคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ กกต.คำนวณสสบัญชีรายชื่อใหม่หลังจากที่ศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งนายชาติชายวรพิพัฒน์ผู้สมัครสสจันทบุรีพรรคประชาธิปัตย์กระทำการทุจริต เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงโดยกกต.ได้หักคะแนนของนายชาติชายออกจากคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนน
ทำให้จำนวนสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ลดลงหนึ่งคน
ส่งผลให้นายจักรพันธ์ปิยพรภัยบูลหรือสจเซ้ม
เจ้าของฟาร์มไก่ชนซึ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อ
แทนในกรจาติกาวนิษฐ์ได้เพียงสิบสองวัน
หลุดจากเก้าอี้สอสอทันที
ขณะที่พักไทยรักธรรมได้รับการจัดสรรสอสอเพิ่มหนึ่งคน
คือนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่ออันดับที่หนึ่งของพรรค
ซึ่งก่อนหน้านี้นายพีรวิทย์เองก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง
หลังปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงสามวัน
เพราะมีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งทำให้ผลคะแนนเปลี่ยนแปลงไป
สารรัฐธรรมนูญนัดประชุมว่าจะรับหรือไม่รับวินิจฉัย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
หลังวิบรัฐบาลและวิบฝ่ายค้านลงชื่อขอให้สารวินิจฉัย
หลังจากพบหลักฐานมีการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกัน
ในระหว่างลงมติวาระสองและสาม
ตสสสกลนครพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้า
ที่เสียบบัตรลงคะแนนแทนสอสออื่น
ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน

ด้านคมนาคมขนส่งประเทศ
หรือที่รู้จักกันในชื่อพรบกู้เงินสองล้านล้าน
จนมีการยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยให้ร่างพรบเงินกู้ดังกล่าว

ในครั้งนั้นสารรัฐธรรมนูลเคยวินิจฉัยว่า

เป็นการละเมิดหลักการพื้นฐานของการเป็นสอสอ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่อยู่ในความผูกมัด
แห่งอานัทมอบหมายหรือการครอบงำใด
ต้องไม่ขัดต่อหลักการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูล
ที่ให้สมาชิกคนหนึ่งมีเพียงหนึ่งเสียงในการออกเสียงลงคะแนน
มีผลทำให้การออกเสียงลงคะแนนสอสอในการประชุมพิจารณานั้น
เป็นการออกเสียงลงคะแนนไม่สุจริต
ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของผู้เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
จึงถือว่ามติของสภาผู้แทนราษฎร
กระบวนการตราร่างพรบเงินกู้ดังกล่าว
เป็นมติที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูล
ส่งผลให้ร่างพรบฉบับดังกล่าวเป็นโมคะ